คราวนี้ครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกเอาไว้ว่า
ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะมีโอกาส
สร้างรายได้หลักแสนหรือหลักล้าน
ลงพื้นที่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ไปดูเลยนะครับว่าชาวสวนที่นั่นเนี่ยที่เขาปลูกพริก
เขามีวิธีการบริหารจัดการต้นทุนยังไง

เพื่อให้ได้กำไรจากการปลูกพริก
และปัจจุบันคนรุ่นใหม่หันมาทำวิธีนี้กันแบบ

พื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการปลูกพริก
เพราะที่นี่เป็นดินร่วนปนทรายสภาพอากาศเย็น

ทำให้ชาวสวนที่นี่มีต้นทุนการปลูกพริกต่ำกว่าที่อื่นค่ะ
เกษตรกรที่นี่นิยมปลูกพริก
เพราะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าพืชอื่น
แม้ว่าราคาจะถูกลงก็ยังได้กำไรหลายเท่าตัว
ซึ่งพันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากก็คือพริกขี้หนูพันธุ์ซุปเปอร์ฮอต
ปัจจุบันขายได้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท

จะพุ่งขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเลยค่ะ
พริกมันมีความอดทนนะคะ
ไม่ว่าเราอะเราเก็บปุ๊บใช่ไหมคะ
ยิ่งเก็บยิ่งออก ยิ่งเก็บยิ่งแตกหน่อ ยิ่งแตกหน่อยิ่งรดน้ำ

แล้วแบบคือหน่อมันจะเป็นพุ่มใช่ไหมคะ
เหมือนพุ่ม เหมือนชาทอง
ที่แบบยิ่งแกะยิ่งเป็นเป็นพุ่มเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเรารักษาดีๆ ไม่ว่าจะรดน้ำใส่ปุ๋ย
ทุกอย่างมันจะเก็บได้เป็นปีเลยค่ะ
ส่วนพริกของอมรรัฐให้ผลผลิตดี เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่
เพราะเธอปลูกพริกหลุมละหนึ่งต้น

จึงให้ผลผลิตสมบูรณ์กว่าที่เกษตรกรทั่วไปปลูกหลุมละสองต้น
นอกจากนี้เธอยังมีเทคนิคเลือกปลูกพริกในฤดูฝน
และใช้แผ่นพลาสติกคลุมเอาไว้เพื่อรักษาความชื้น

และยังช่วยป้องกันวัชพืชที่มารบกวนไปในตัวด้วยค่ะ
จะสังเกตนะคะว่าในระหว่างแปลงพริก
ชาวสวนเลือกที่จะปลูกต้นข้าวโพดเอาไว้ล่อแมลง

นอกจากนี้นะคะในช่วงต้นฤดูการผลิต
ชาวสวนจะปลูกต้นทานตะวันเอาไว้ระหว่างหัวแปลงกับท้ายแปลงไว้ด้วยค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะใช้ล่อหนอนนั่นเอง
แล้วยังสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต
ทำให้มีรายได้เพิ่มอีกไร่ละ ห้าพัน บาทค่ะ

จะต้องเก็บพริกที่มีสีเขียวเข้ม
หากสีอ่อนจะไม่ได้น้ำหนักค่ะ
แต่ถ้าเก็บพริกสีแดงจะต้องเป็นเมล็ดที่เนื้อแข็งเท่านั้น
แต่พริกที่ขายได้ราคามากที่สุด
คือพริกครึ่งแดงครึ่งเขียวหรือพริกก้ามปู
เมื่อนำไปขายตลาดจะแดงสวยพอดี
จึงเป็นที่ต้องการของพ่อค้าคนกลางมากที่สุดค่ะ

มีรอบการผลิตประมาณ หก เดือนให้ผล
ท จากทุนที่เธอลงไปเพียง หมื่น บาท หรือมีกำไรมากถึง เก้า เท่า ปีที่ผ่านมานะคะพริกราคาสูงมาก ราคาหน้าสวนสูงสุดที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ปีนี้เธอจึงตัดสินใจเพิ่มพื้นที่ปลูก
จากเดิม สิบ ไร่เป็น ยี่สิบ ไร่ค่ะ
แม้ว่าปีนี้พื้นที่ปลูกพริกในจังหวัดตากจะเพิ่มมากขึ้น
แต่อมรรัฐกลับไม่กังวลว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
จะทำให้ราคาพริกตกต่ำ
อย่างพริกใหญ่แบบนี้โรงงานอุตสาหกรรมต้องการเพื่อนำไปผลิตเป็นซอส
และพริกที่สวยขึ้นมาอีกหน่อยก็จะส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย
ส่วนพริกซุปเปอร์ฮอตก็จะส่งไปยังตลาดค้าปีกทั่วประเทศค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน